แบบมีขนค่ะ ครับผมนี่คือกีวีครึ่งกิโลกรัมนะฮะ
ราคาชื่อเหมือนจะแพง

แต่แพงมาก ถูกมากครับ ค่ะ

อ่าเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่า

เงาะโรงเรียนหนึ่งกิโลกรัม

แม่อยากให้เกิดเป็นกุ้งเต้นเก่ง
เอาล่ะกีวีครึ่งกิโลกรัมสละหนึ่งกิโลกรัมแงะหนึ่งกิโลกรัม
ครับ อ๋อเวลากินเราก็ต้องแงะ แงะค่ะ

สองจิตสองใจกับอันนี้มาก

ไม่รู้ว่าสีเขียวหรือสีทองด้วย

แต่ว่าหนูคงเชียร์ไปทางนี้ค่ะ

เอาล่ะงั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่กีวีครึ่งกิโลกรัมค่ะ ใช่ค่ะ

สละหนึ่งกิโลกรัมราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเอาล่ะมาที่เงาะโรงเรียนหนึ่งกิโลกรัม ร้อยโอ้
มาคู่กับงานเดามาก เก่งมากเอาล่ะ

รือจะหยุดแต่แหม ผมว่าไปต่อเลยครับ อืมไปต่ออุ้ยแค่นี้เอง อยากให้อยู่นาน
แค่ครึ่งทาง แล้วดูเจสซี่เหมือนจะแบบเก่งด้วยอะ
ต่อแต่ถ้าตอบผิดกลับบ้านมือเปล่าค่ะ

มีไข่แดงอยู่ข้างใน
ข้างในนี่มีกี่ฟอง
มีทั้งหมดยี่สิบฟอง
จงบอกพี่น้องกันวันนี้
ไก่ของผมราคาถูกแน่
ไข่ไก่ของผมราคาถูกแน่
ขนาดคุณแม่ยังต้องลอง

ปิดวิกครับพี่ บ้าบอ โอ้ไม่ร้องก่อนเรียอะไรเลยอะ ยังไม่ทันทำการแส

นี่ฮะลิเกไม่ใช่ละครลิงเนี่ย โอ้โหฉันเหนื่อยกับการแกว่งกระดูกเขาแล้วแหละ พูดเลยดีกว่า

เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุยบุย โอ้จริงโอ้จริง จับปั๊มปั๊ม แค่นี้เหรอ ร้องไวนะลิเกภาคเหนือ

ค่ะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทของเจสซี่ค่ะไข่ทั้งสามชนิดนี้ว้าย

นี่คือไข่ทั้งสามแบบเลยค่ะเจซี่
ไข่ต้มสุกแบบปอกเปลือกนะยี่สิบฟอง

ไข่แดงเค็มยี่สิบห้าฟอง
หนูว่า ไข่ต้มมันน่าจะแพงค่ะ อ่า

ไข่พะโล้ไม่รู้หนูไม่เคยซื้อ

หนูเป็นคนที่ไม่ชอบไข่แดงเลย เหรอ

หนูเลือกที่มันดำใช่ไหม
เพราะว่าหนูไม่หนูไม่เคยซื้อด้วย

ถ้าเป็นหนูเลือกแล้วตรงนี้เป็นคนอื่นเลือกไม่ได้เลย

พี่เป๊กจะเฉลยที่ไข่แดงเค็มค่ะเจซี่
ฟองตรงนี้ที่เจสซี่ไม่เคยทานเลย

และ พี่จะเฉลยที่ไข่พะโล้สิบฟอง

ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า
นี่คือไข่ที่เจสซี่เลือกนะคะ

ถูกไหมเนี่ย
ไข่ต้มสุกปอกเปลือกจะต้องแพงกว่าเจ็ดสิบสี่บาทค่ะ

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

เจสซี่สะสมราคา สองหมื่นห้าพัน บาท
เจสซี่คะพี่เป๊กจะถามเจสซี่แบบนี้
ณตอนนี้ข้อที่ห้าแล้วต่อไปหก เจ็ด
แปด อีกสามข้อเงินแสนจะแตก
พี่ถามเจสซี่แบบนี้ค่ะสองหมื่นห้าถ้าเจสซี่หยุดตอนนี้
พี่จะให้เจสซี่ครึ่งหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ถ้าเจสซี่ไปต่อทิ้งเงิน สองหมื่นห้าพัน ซะแล้วไปคว้า สามหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าตอบผิดไม่ได้อะไรเลยแล้วเกมจบทันที
เจสซี่จะหยุดหรือจะไปต่อคะ ไปต่อ ไปต่อค่ะ ดีมาก
ดีมากเจสซี่เลือกของถูก ถ้าไปต่อค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ โอเคนี่เป็นขนมแสนอร่อยค่ะ
รูปทรงน่ารักมากเพราะนี่คือโคอล่ามัชค่ะ
อันแรกค่ะโคอล่ามัชรสบูเบอรี่ชีสเค้ก
อันที่สองนี้ค่ะโคโอล่ามัชฮอลโลวีน
อันที่สามค่ะโคล่ามัชรสซอฟต์ไอศครีมค่ะ
โคโอล่ามัดทั้งสามชนิดนี้เป็นคำถามข้อที่หกของเจสซี่ค่ะ
มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาทขนมทั้งสามชนิดนี้ชนิด
ราคาถูกที่สุดคะเจสซี่ อัน ไหนจ๊ะ ยากกว่าเดิมมากเพราะว่าหนูไม่เคยกินสักรสนึงเลย

เคยกินแต่ที่มันเป็นกล่องสีเขียวอะค่ะ

งั้นเจสซี่ขอเลือกเลยละกันนะคะ

ราคาตั้งต้นนะคะเป็นของที่เจสซี่เลือก
และราคาโคลามัชรสบลูเบอรี่ชีสอยู่ที่ ยี่สิบ

สามหมื่นห้าพันค่ะ และราคา แพงกว่า

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
เหมือนจะลังเลเหมือนจะสับสนแต่สุดท้ายก็ตอบได้อย่างง่าย
ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะก็ตอบถูกเลยค่ะ

ซี่คะตอนนี้เจซี่ผ่านข้อที่หกมาแล้ว
ถ้าเจสซี่จะหยุดพี่จะให้๑๗๕๐๐บาท

เจสซี่จะหยุดหรือจะไปต่อคะ

ทำไมนะ
คนที่เราอยากให้อยู่นานเขาก็มักจะไม่ค่อยอยู่กับเรา
เนี่ยมาถึงข้อที่หกแล้วอีกนิดเดียวก็ข้อเงินแสนแล้ว

สนุกไหมคะ สนุกมากค่ะ แล้วก็มันลุ้นไปด้วย

มันทำให้รู้ว่าต่อไปเวลาซื้ออะไรเราจะต้องดูราคาอะไร
เจสซี่เป็นผู้แข่งขันคนหนึ่งเลยที่ใช้เวลาไม่เยอะ

หนูเป็นคนที่เดาน่าจะเดาแม่นอะไรอย่างนี้

เลือกที่จะหยุดในข้อที่หก

เป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท

หนุ่มเสียดายเหมือนผมเลย

มีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป

พักสักครู่ครับ